ตอนนี้นะคะโซเชียลเขาแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ที่แท็กซี่น่าเห็นใจค่ะ
คราวนี้เนี่ยแท็กซี่เขาโดนเขาเป็นผู้เสียหาย
คนขับแท็กซี่คันนี้นะคะเขาแจ้งไปยังจอสร้อย
เขาแจ้งถึงความเดือดร้อนของเขาว่าเขารับผู้โดยสารผู้หญิงคนนึง
อายุสักประมาณสามสิบกว่าเนี่ยค่ะเป็นชาวจีน
จาก Terminal Twenty One จะต้องไปส่งที่รัชดา
รับมาปุ๊บนั่งไปสักพักหนึ่งผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้ปวดท้อง
อยากเข้าห้องน้ำต้องถ่ายหนักไม่ได้ถ่ายเบา

แต่คนขับรถแท็กซี่บอกว่ามันเลี้ยวขวาเข้าปั๊มไม่ได้
เพราะมีกลวยวางอยู่มันเลี้ยวไม่ได้
คือเป็นถนนอโศกมนตรีถ้าใครเคยผ่านจะรู้ว่ารถติดมาก
แล้วการแก้ปัญหารถติดของตำรวจแถวนั้น

ใช่เพราะถ้าคนกลับรถอะไรอย่างนี้มันยิ่งติดไง

กลับรถไม่ได้เขาก็เลยมันจอดไม่ได้
ริงก็ขับไปสักพักหนึ่งคนขับบอกว่าโอ้โหรถเหม็นมาก
หัวเราะสิจริงเหม็นจนแสบจมูก
เขาถ่ายแบบเต็มเบาะหลังเลยอะ
พอได้กลิ่นแล้วก็หันไปดูใช่ โหเต็มเลยเหรอ
ใช่แล้วคนขับแท็กซี่บอกว่าผมมาขับแท็กซี่มาสิบสี่ปี
ปกติแท็กซี่มักจะโดนต่อว่าว่าแบบไม่รับผู้โดยสารไม่อะไร
แต่อย่างนี้คนมาอุจจาระใส่รถผมเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่จ่ายค่าเสียหายไม่อะไร
เขาก็ลงรถไปเลยเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ

ตำรวจบอกว่ามันเป็นเรื่องสุดวิสัย
เขาไม่ได้ตั้งใจทำให้รถแท็กซี่คุณเสียหายหรือเหม็น

ก็สุดวิสัยจริงอะ
อย่างนี้แล้วแท็กซี่บอกทำไงอะ

ตามไปว่ามันยังเหม็นอยู่ไหมมันยังไงนะคะ
เนี่ยค่ะเรื่องราวนี้ก็เลยแชร์กันต่อในโลกโซเชียลค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนขับแท็กซี่คันนี้นะคะ
ชื่อนายธนมงคลตรีเลิศกุล
เขาเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง
ผู้หญิงชาวจีนแต่งตัวดีด้วยนะคะ
อายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเท่านั้นเองอะ
ให้ไปส่งซอยนาทองรัชดาพิเศษซอยเจ็ด
ถนนอโศกมนตรีคุณเคยทำงานแถวนั้นไง

แล้วที่ติดหนักก็เพราะว่ารถเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกกลับรถ
เขาเลยต้องตั้งกลวยเอาไว้ยาวเลย
เขาบอกว่าขับมาได้แค่สี่ห้านาทีคุณภาคภูมิ
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าอยากจะเข้าห้องน้ำ
แต่เขาก็บอกไม่ได้ว่าคือเขาเป็นคนจีน

ว่าจะปวดหนักปวดเบาถ่ายยังไงเขาก็พูดไม่ได้
ก็คงสื่อสารกันด้วยภาษากายด้วยภาษาทางอะไรด้วย

ถูกก็พยายามจะชี้ให้เลี้ยวเข้าปั๊มที่มันมีห้องน้ำ
แต่เลี้ยวไม่ได้มีกลวยวางอยู่ไงคะ
คนขับบอกว่าอยู่ดีบรรยากาศในรถก็เปลี่ยนไป อืม

แล้วก็เขาบอกกลิ่นเหม็นจนแสบจมูกอะ
หันไปที่เบาะนั่งนะคะเต็มไปด้วยอุจจาระค่ะ โอ้โห

เขาบอกไม่ได้แค่แสบจมูกกลิ่นเหม็นจนแสบคอ
แถวบ้านเรียกขมคอ มันขมคอเลยเข็มมาสอน
ใช่เขาบอกมันเหม็นจนแสบคอ
แต่ผู้ หญิงคนนี้คือก็น่าเห็นใจอะครับ

เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาขอโทษด้วยนะคะ
คนขับแท็กซี่ก็เปิดกระจกระบายกลิ่น
ก็บอกว่าให้จ่ายค่าเสียหายมา
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่จ่ายค่าเสียหายไง

คนขับแท็กซี่เขาก็เลยขอความช่วยเหลือ
ไปที่ตำรวจบริเวณสถานีรถไฟใต้ดินเพชรบุรีนะคะ
ตำรวจก็มามาดูร่องรอยในรถ
แต่ตำรวจบอกว่าคือมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
มันจะถือว่าเขาตั้งใจจะมาถ่ายอุจจาระ
เพื่อให้รถเหม็นมันก็ไม่ใช่

ไม่รู้จะปรับข้อหาอะไรยังไง
เท่าที่เคยทำก็คือเวลาคนเมาอ้วกในรถ

ก็จะเป็นคนกลางเจรจากลายเกลี่ยให้จ่ายค่าเสียหายค่า

แต่อุจจาระในรถเนี่ยไม่เคยเจอ
แล้วอีกอย่างเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวจีน
ไม่รู้จะเจรจายังไง
ค่ะผู้หญิงคนนี้ก็จ่ายเงินให้ร้อยหนึ่ง

ไม่สนใจว่าตัวเองก็เปื้อนนะ
ตัวเองก็เปื้อนอุจจาระที่ตัวที่กางเกงเนี่ยเปื้อน

ตำรวจเขาเลยบอกว่าอาจจะด้วยความที่

ต้องจ่ายเงินค่าเสียหายอะไรยังไง
คุยกันไม่ถูกก็จ่ายแค่ค่ารถก็ไป เนี่ย ครับ แล้วพี่ก็ทำไง
พี่เขาก็เอารถไปล้างตากแดดเปิดหน้าต่างเอาไว้
เดี๋ยวทีมงานเราก็ไปพิสูจน์กลิ่นเหมือนกัน

มองโหขี้เต็มเลยอะ เห็นเลย
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
คือเกิดมาขับแท็กซี่มาขนาดนี้ไม่เคยเจอจริง
ตำรวจบอกว่าไม่รู้จะแจ้งข้อกล่าวหาอะไร
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าให้ผมเปิดท้าย

ทั้งที่ขี้ก็ติดเต็มกางเกงเขาอะ
ไหลย้อยมาที่ปลายปลายขาเขาอะ
แต่ไอ้เที่ยวนี้มันซึมไปในบ่อ

แล้วตอนนี้ยังมีกลิ่นอยู่ไหมมันเหมือนเดิม
มันล้างได้ไหมเนี่ยเอาถอดเบาะไปไปฟอกอะไรแบบนี้ได้ไหม เหมือนคุณนั่น

ต่อไปเนี่ยเราจะมีป้องกันไง จะมีการติดป้ายไว้ที่รถไหม

นี่แหละความอัดอั้นตันใจของพี่เขา

คือยังไงก็ต้องดูแลให้กับเจ้าของรถเขาด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ทำได้ก็คือจอดตากแดดครับ
กำจัดกลิ่นเหม็นแล้วก็เชื้อโรคต่างนะฮะ
เพื่อคุณผู้ชมนี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราทำได้เพื่อคุณผู้ชมครับ
เข้าไปเลยคุณเขียนมาสอน
จุดนี้เลยดูสีหน้าของผู้สื่อข่าวของเราฮะ

นี่ดูเลยเอาให้มันเห็น

เบาะเบาะหนังแบบนี้มันเช็ดง่ายหน่อยมันไม่ซึมมากนะฮะ

ก็เลยยืนยันว่าทั้งเบาะทั้งพรมทั้งกลิ่นอะไรพวกนี้
ไม่มีแล้ว แต่ทีนี้เอาอย่างนี้พี่ลองเปิดแอร์หน่อยดีไหม อ๋อ
บางทีพอเปิดแอร์ปิดประตูแล้ว กลิ่นมันอาจจะยังอยู่กลิ่นมันมา
ไม่มีฮะหอมสดชื่น

ผู้สื่อข่าวของเราลองสูตรพิสูจน์อะไรมาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อสักครู่เจอก็หน้าตาก็สดชื่นดียังปกติดีอยู่ อ่า

ไม่แต่จริงนะคุณภาคภูมิต้องเห็นใจนะ

แต่ถ้าเป็นถ้าเป็น

คือถ้าเป็นคนไทยก็ยังพอที่จะคุยกันรู้เรื่อง

กำลังกินข้าวพอดี ขอโทษนะคะ
ทีนี้ร้านร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ร้านล้างรถเนี่ย ร้านคาแคร์เป็นร้านล้างรถแถวย่านอุดมศุกร์นะฮะ
อันนี้เราไปสอบถามมาว่าวิธีการถ้าต้องเจอแบบนี้ทำยังไง
เคยทำความสะอาดเบาะรถยนต์ที่มีคราบอ้วก ปัสสาวะอาหารสด
พวกนี้เคยเจอมาหมดแล้วที่ลูกค้าเข้ามานะครับ
ก็ต้องดูก่อนว่าบริเวณพรมของรถเนี่ย
เลอะคราบด้วยไหมวิธีการทำความสะอาดคือต้องถอดเบาะออกมานะฮะ
ถอดพรมออกมาเอามาซักล้างมาตากแดด
มีน้ำยาดับกลิ่นที่มันฉีดได้นะครับ
ลิ่นจะหายไปภายใน๓๕วันนะครับ
ส่วนกรณีแท็กซี่ที่มีผู้โดยสารถ่ายอุจจาระเอาไว้บนเบาะรถนั้น
ขั้นตอนทำความสะอาดการดับกลิ่นก็คล้ายกันนะครับ
ส่วนการนำรถไปจอดตากแดด
คือทางร้านล้างรถร้านทำความสะอาดรถเขาบอกว่ามัน
มันไม่น่าจะสามารถทำให้กลิ่นหายได้

ไปขอคำแนะนำ ขอความรู้มา
แต่ของพี่คันนี้พี่เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้
กับเช็ดล้างเองแล้วก็จอดตากแดดเอาไว้ไง

เดี๋ยวฟังเสียงร้านล้างรถนิดนึงนะคะ

ด้วยด้วยตัวของรถแท็กซี่เองนะครับ
อ่ามันเขาเป็นเบาะเป็นเบาะ
น่าจะเป็นเบาะหนังธรรมดาที่ใช้จัดเช็ดชู่เช็ดออก
แต่นี่คือคาบสิ่งปฏิกูลพวกนี้ฮะมันถ้ามันไหลไปแล้ว
มันฝังลงไปตามพวกเส้นได้
ซึ่งเส้นได้มันเป็นเส้นที่มันดูดซึมซับพวกของเหลวอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นธรรมชาติผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีอีก
อาจจะมีช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าขึ้นไปสัมผัสเอง
อันนี้กรณีถ้าเป็นแบบพวกเบาะที่เป็นพรมเป็นเบาะผ้า
อันนี้มันจะเข้าไปยังเส้นได้พวกนี้มันจะยาก

ทีมข่าวของเราคนเดิมนะคะที่ไปดมกลิ่นมาเมื่อกี้นี้

ไปคุยกับดาบตำรวจรัฐพลแสนวิเศษ
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสนมักกษันนะคะ
ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุตรงนั้นเลยค่ะ
ดาบก็บอกว่าไม่ได้รับแจ้งนะคะ
ที่ผ่านมาจริงก็เคยไปช่วยเจรจากับผู้โดยสารที่อ้วกใส่รถแท็กซี่
แต่กรณีอุจจาระใส่รถแท็กซี่เนี่ยไม่เคยไม่เคยเจอนะคะ
ผู้โดยสารคนนี้ไม่เข้าข่ายความผิดนะคะ
อย่างที่บอกมันเป็นเหตุสุดวิสัย

ไม่มีเจตนาทำให้รถเขาเลอะ
แต่ผู้โดยสารก็ควรจะมีน้ำใจ
รับผิดชอบเรื่องของค่าทำความสะอาดอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็เลยอาจจะไม่เข้าใจว่าจะต้องทำยังไงปกติ
ตำรวจก็อาจจะทำได้แค่เป็นคนกลาง ในการเจรจาจ่ายค่าเสียหายเราไม่ให้คุณผู้ชมได้เห็นทะเบียนรถแท็กซี่นะคะเพราะ เดี๋ยวคนอื่นอาจจะไม่กล้าขึ้นไม่อะไรเดี๋ยวคุณผู้ ชมบอกอยากเห็นอยากซื้อหวยค่ะครับ อา ครับ